ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต

เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้นะครับ
มาจากเกาะล้านจังหวัดชนบุรีครับ
สมาชิกในครอบครัวที่เป็นกำลังหลัก
เคยป่วยป่วยด้วยโรคร้ายโรคมะเร็ง
ซึ่งเธอก็ผ่านได้ด้วยความรักของคนในครอบครัวครับ
แต่ตอนนี้ทุกคนกำลังต่อสู้กับโรคร้ายอีกหนึ่งโรค
นั่นก็คือโรคหนี้

เริ่มแรกเลยพ่อทำอาชีพประมง
แม่เขาก็ไปออกเรือกับพ่อ
ทำประมงมาเจ็ดปีกว่า
อาชีพประมงนี่เป็นอาชีพที่รักครับ
ระยะหลังประมงไม่ดี
ทำก็ขาดทุนมาตลอด
หนี้ยิ่งเพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยเพิ่มมาเรื่อย
ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจขายเรือไป
แล้วก็ไป
บ้านหลังนี้อาศัยกันอยู่สี่คนมีพ่อแม่

ชื่อกระหนกนุษย์โบเผือกค่ะอายุสี่สิบห้าอาชีพค้าขาย
ขายข้าวผัดปูอยู่ที่ตลาดหน้าวัดเกาะล้าน
รายได้ถ้าช่วงปิดเทอมก็มีพันกว่าบาทสองพันอย่าง
วันธรรมดาก็จะขายได้อย่างน้อยสุดก็วันสอง
แต่ว่ารายได้ตรงนี้เรายังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายในบ้าน
ทั้งเดือนมีค่าใช้จ่ายประมาณเกือบเกือบสองหมื่นนะ
รายได้ไม่ค่อยจะพอกับรายจ่าย
พ่อตอนนี้เปลี่ยนจากประมงมาเป็นรับจ้างซักผ้า
ส่วนแม่ค้าขายขายกับข้าว
ชื่อจรวีบัวเผือกอาชีพค้าขาย
ตื่นตีสี่ซื้อของมาทำเป็นกับข้าว
เป็นแกงเป็นต้มเป็นข้าวกล่อง
แล้วก็เจ็ดโมงครึ่งก็ไปหาตะแหวน ไปเข็นค่ะ
ข้าวจ้า ข้าวจ้า

ตอนนั้นที่ทำประมงเราก็ยังมีหนี้ค้างอยู่อะครับ
ชื่อบุญส่งบัวเผือกครับอายุ
อาชีพปัจจุบันก็รับจ้างซักเสื้อผ้า
ส่วนมากที่หามาได้มันก็ใช้ได้แค่นิดหน่อย
ส่วนใหญ่เราก็ต้องใช้หนี้เขาบ้างเพื่อให้ลดหนี้ลงมา
หนี้ตอนประมงก็มีประมาณสี่แสนแล้วก็ทำเนี่ยการค้าขายเนี่ยมีเนี่ย
พอหมุนไม่ทันก็ต้องไปกู้นอกระบบมาสองแสนหนี้ทั้งหมดประมาณหกแสนฝ่า
ตัวแม่เองก็เป็นเบาหวาน แล้วก็เจ็บหัวเข่าหัวเข่าไขข้อ
ทำก็บางวันก็ไม่ไหวบางวันก็ไหวอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเห็นพ่อกับแม่ทำงานเหนื่อย
หรือว่าเขาปวดขาอะไรอย่างนี้
มีความรู้สึกว่าทำไมเราทำให้เขาสบายไม่ได้

บางวันไม่ไหวก็หายามากินมั่งหายามาทามั่ง

หากินมันก็พอใช้แต่ว่ามันคือว่าเราติดติดหนี้สะสม
แล้วมันก็เสียดอกตรงนี้มันทำให้เราไม่พอ
ต้องไปเที่ยวกู้หนี้ยืมสินเพิ่มมาอีก
ตอนลูกป่วยนี่มันก็แย่ที่สุด
เมื่อสองปีก่อนพี่ป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูก
ไปรักษาตัวพี่ก็ต้องไปกู้เงินธนาคารมาอีก
เพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้ไปรักษาตัวเป็นค่าใช้จ่าย
ตอนนี้ยอดที่เป็นหนี้ธนาคารอยู่แสนเจ็ดหมื่น

มันไม่มีหวังมันหมดหวัง
พ่อกับแม่กับลูกจะอยู่ยังไงลูกยังต้องเรียน

ตอนที่รู้ว่าใจหายสงสารลูก
เขาเหลือตัวผอมนิดเดียวนะ
คำว่าลูกสำหรับแม่นะอยู่เหนืออะไร
เราต้องให้กำลังใจลูก

แม่เป็นกำลังใจให้เราจะอยู่ด้วยกันไปนะ

กำลังใจ ตรงนี้ทำให้เรามีแรงที่จะอยู่ต่อ
ทำให้เราคิดว่า ยังไงเราก็ต้องสู้
ผ่านตรงนั้นมาด้วยการให้กำลังใจกัน

ก็ตั้งแต่เด็กเห็นแม่ทำงานหนักมาตลอดค่ะก็อยากช่วยแม่ค่ะ
ก็เลยออกไปช่วยแม่ขายของอยากช่วยเพราะว่าเห็นแม่เหนื่อยค่ะ
ทุกคนช่วยทำช่วยยกเป็นกำลังใจดีที่ทำให้เรามีแรงสู้
วันนี้ดีขึ้นพยายามดูแลตัวเองให้ดีเพื่อที่จะอยู่กับครอบครัวให้นานที่สุด
หนี้สินเราก็กังวลนะแต่ที่กังวลมากๆเลยก็คือลูกสาว
กลัวว่าโรคมะเร็งของโป๊งเหน่งนี้เขาจะกลับมา
ทุกวันนี้ถ้าพักผ่อนน้อยมีอาการเหมือนแบบจะเวียนหัวจะเหมือนแบบจะวูบ
มันเจ็บตรงหน้าอกเหนื่อยแล้วก็หายใจเจ็บ

ความกังวลใจของเราคือแม่เป็นหนี้เยอะ
ก็ได้เอาบ้านไปจำนองเขาไว้
ถ้ามีเงินสักก้อนอยากใช้หนี้เขาให้หมด
แล้วก็เอามาทำร้านหน้าบ้านจะได้ขายอยู่ที่หน้าบ้าน
ถ้าหนูเรียนจบมีงานทำก็จะกลับมาช่วย เรื่องปัญหาครอบครัวเรื่องหนี้สิน
หนูคิดว่าถ้าไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สินแม่ตายายก็คงไม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้ค่ะ
มิสูจิ
สึกว่าดิ่งลงจนถึงที่สุดเนี่ย

ก็คือคนในครอบครัวของเราครับ

แล้วดึงมือกันมาสู้ต่อนะ
ผมว่าบางทีวิกฤตชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้เรามองเห็นความรักได้ชัดเจนขึ้นนะครับ

อยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้นะครับ

ก่อนอื่นเลยเห็นในเรื่องราวชีวิต

ที่เห็นแม่ไปเข็นของแล้วแม่บอกว่า

เข็นไปแล้วน้ำตาไหลไป
เพราะแม่ผมก็เป็นโรคเข่าเหมือนกัน
เวลาที่เห็นแม่ทำงานเหนื่อย
ผมก็จะรู้สึกเหมือนกับที่เน่งเห็น
แต่ก็ต้องทำนะแม่เนาะ

แม่แม่ก็สู้เพื่อครอบครัว

สู้กันหมดเลยทุกชีวิตในวันนี้

ทำพ่อทำประมงแม่ทำค้าขาย

หลายหลายอย่างเนี่ยก็คืออะไรบ้างครับ

มี แม่จะขายของชำรวย
ขายปลาเค็มขายกับข้าว
ขายค้าขายทุกอย่าง
ส่วนพ่อก็จะอยู่กับการประมง

ก็คือตอนเล็กเนี่ยเน่งก็จะเห็นพ่ออยู่กับเรือกับอะไรมาโดยตลอด

แม่ก็จะทำมาค้าขายไปเรื่อย
แต่นี่ความพยายามและความขยันของแม่
ไม่ได้ทำให้แต่ละอาชีพนี้ประสบความสำเร็จเลย

มีอุปสรรคเข้ามาต่างนานา
จนทำให้เกิดหนี้เฉพาะนะ
เอาของแม่ก่อนที่ได้ยินแม่พูดเอาไว้ว่า
รวมไว้เนี่ยประมาณหกแสนกว่าบาท
ค่ะ

รู้สึกสงสารแม่แล้วก็ท้อมาก
ไม่รู้จะเอาเงินตรงไหนไปใช้หนี้ให้เขา
เมื่อกี้คงได้ยินเหมือนที่ผมได้ยินนะ

เข่าบางทีเข็นไปน้ำตาไหลไปคือมันปวดมันเจ็บ

ความรู้สึกของเราเราเป็นลูกเนี่ยพอได้ยินคำนี้แล้วเน่งรู้สึกยังไงฮะ

มันเหมือนจะถ้าเราเจ็บแทนเขาได้เราก็อยากจะเจ็บ
ช่วงช่วงนั้นเน่งป่วยยังครับ
ป่วยแล้วค่ะตอนที่แม่เขาเจ็บเขาก็เริ่มป่วยป่วยแม่เขาก็เริ่มเจ็บ
ตรวจเจอตอนนั้นถามจริงเลยว่า ใจเป็นยังไงฮะ
ความรู้สึกตรงนี้มันช็อกคิดถึงว่า เราจะตายแล้วใช่ไหม
ความรู้สึกนี้มันเข้ามาในหัวเลยนะ
คือมันใจมันมันฟีบลงไปเนี่ยมันไม่อยากอยู่
มันมันไม่อยากอะไรแล้วใช่ไหมพี่หนิงในช่วงนั้น มัน เหมือนตัวเองจะต้องตายคือมันไม่มี
แรงที่จะเพิ่งมาสู้ แล้ววันที่แม่ไปจับมือนี่ก็เป็นที่ผมเห็นแล้วนะ
ผมผมซึ้งใจจนน้ำตาไหลเลยบอกที่แม่ไปจับมือแล้วบอกว่า
ลุกขึ้นสู้นะลูก วันนั้นน่ะเน่งรู้สึกยังไง
วันนั้นรู้สึกว่า เราจะต้องสู้เราจะต้องลุกขึ้น
เราจะต้องรักษาเพื่อทุกคนในครอบครัว
กำลังใจมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่ค่ะมันฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ
ก็อย่างที่เห็นว่าจากคนที่ผอมแล้วหมดเรี่ยวหมดแรงแล้ว
แล้วคิดว่าฉันลุกไม่ไหวแล้วแต่มือแม่มือพ่อมือคนในบ้าน
ช่วยกันฉุดกันขึ้นมาจนพี่เน่งเดินได้ทานอาหารได้
ใช้ชีวิตอย่างคนเป็นปกติด้วยด้วยพลังรักแห่งครอบครัวครับ
อยากกอดพ่อนะแต่ไปไม่ถึง ชื่นใจจังเลยอะ
สิ่งหนึ่งเลยที่มะเร็งจะกลัวพวกเราก็คือ
ความสุข เพราะฉะนั้นชีวิตเราต้องมีความสุข ใช่ค่ะ
แต่จะมีความสุขไปในตอนนี้ครอบครัวนี้นะฮะโรคมะเร็งกับหนี้
ถามหน่อยว่าพี่เน่งกลัวอะไร กลัวหนี้ค่ะ มัน มันทุกข์กว่า
มันทุกข์กว่า มันทุกข์กว่าการเป็นโรค จริงนะถ้ามันไม่มีหนี้
เราก็มีกำลังมีแรงที่จะไปสู้กับโลกต่อ
เมื่อเป็นหนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยหยุดพักไม่ได้
ส่งผลกับร่างกายเราไหม ส่งผลค่ะถ้านอนดึกแล้วตื่น
ต้องตื่นมาช่วยแม่ตักกับข้าวตอนเช้ามืดช่วงไหนนอนน้อยพักผ่อนน้อย
มันจะแน่นหน้าอก หาหมอไหมฮะและยังต้องทานยาอยู่ประจำไหม?
โรคนี้ไม่มียาทานนะคะต้องตามหมอนัดตลอดค่ะ
เดือนหนึ่งกี่ครั้งอะครับ อ๋อสามเดือนครั้งค่ะ
แล้วไปล่าสุดนี้เป็นยังไงบ้างครับผลออกมา
ล่าสุดผลก็ยังปกติแล้วก็ หมอนัด เดือนกุมภา
หมอให้ทำอันตราซาวด์ช่องท้อง เพื่อจะดู ว่าตัวมะเร็ง กระจายไหม
ค่ะแต่ขอให้มีข่าวดีเลยนะขอให้มีข่าวดีเลยนะ
เห็นหน้าตาแล้วสดชื่นแจ่มใสไอ้อุ๋งอิ๋งยิ้มใหญ่เลย
บอกแม่สดชื่นจริงเนาะมีความสุขนะลูกเนาะ
เน่งห่วงอะไรมากที่สุดในตอนนี้ อันนี้ห่วงห่วงลูก
อยากให้เขาเรียนให้จบมหาวิทยาลัย ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรักตัวเองก่อน
ดูแลตัวเองให้ดีอยู่กับเขาให้มีความสุขมากที่สุด
ส่วนแม่บ้างแม่มาคุยกับแม่ต่อพ่อเดี๋ยวก่อนนะ
แม่ทำมาหลายอาชีพมากเลย รู้สึกยังไงท้อไหม?
ท้อ แต่ก็ต้องสู้ ก็สู้เพื่อครอบครัว
ถ้าท้อแล้วหมดกำลังใจครอบครัวจะเอาอะไรจะอยู่ได้ยังไง
เห็นบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งด้วยแม่เคยคิดที่จะทิ้งครอบครัว
มีจ้ะ ไปแล้วด้วย แต่หนีไป แต่ว่าพอไปแล้วกลับมา
ถ้าเราหนีไปใครจะรับภาระทางนี้ ก็ต้องกลับมาหันกลับมาสู้ใหม่
พ่อ พ่อรู้ไหมว่าแม่คิดจะหนีออกจากบ้าน ไม่รู้
พ่อรู้จากอะไรอะครับ โทรตามนะ โทรตามแล้วก็ไม่มีใครบอก
แม่ไม่ให้บอก ไม่ให้บอก พ่อแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าแม่เขาไปจริงจริงเลยอะค่ะ
แล้วเขาไม่กลับมาพ่อจะเป็นยังไง ก็ต้องทำต้องอยู่ต้องรับ
เพราะเราก็สู้มาแล้วสู้มาตลอดทั้งชีวิตจากประมงที่เคยรัก
ก็ทำไม่ได้ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้
ก็ต้องขายเรือไปแล้วก็ ขึ้นมาทำงานบกนำงาน
รับจ้างซักเสื้อผ้า ก็พอมีรายได้ กินใช้ไปได้
แต่จะใช้หนี้ คงไม่ไม่พอ
พ่อ มีอะไรอยากจะบอกกับแม่ไหม ไม่รู้ว่าจะพูดแบบไหนอะ
ก็ห่วงมาก ก็สรุปว่าพ่อก็ห่วงแม่ แม่ก็ห่วงพ่อ
อาชีพของพ่อนี่ก็น่าเป็นห่วงมากนะครับก็คือเคยพ่อเคยเป็นไต้กงเรือ
ใช่ครับ แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรที่แบบระทึกไหม ไปปัตตานี
ไปเจอคลื่นลมใหญ่ที่หน้าสงขา โอ้โหเสี่ยงเนอะ คนประมงไม่กลัวน้ำอยู่แล้วครับ
เรื่องอย่างนี้ไม่กลัวแต่เรากลัวกลัวเรือจม นี่คือชีวิตของชาวประมงจริงๆนะ
กลัวเรือจมถ้ามันจมแล้วเป็นไงพ่อ เราก็ต้องลอยคอเลยครับ
แต่รอดมาได้เหรอครับพ่อนั่นคือเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นที่สุด
แล้วจำได้เลยจำจำได้ครับ แล้วพอเลิกทำอาชีพประมง
สองร้อยบ้างสามร้อยบ้าง ก็พอเลี้ยงชีพได้ใช่ไหมคะ
พอมีมีกินไปวันมาดูคุณลูกบ้างน้อง
อุ๋งอิ๋งเห็นบอกว่าเรานี่เป็นเจ้าของสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ด
แสนอร่อยเลยที่กินกับข้าวผัดปูเหรอลูก ค่ะ

แม่ผัดข้าวผัดให้กินแล้วมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่บนโต๊ะอาหาร

ก็แบ่งเบาภาระหน้าที่กัน

ในชีวิตของเราในตอนนี้

และเราต้องมาเกมต่อชีวิตในวันนี้

คืออยากใช้หนี้ให้หมด

แล้วถ้าวันนี้นะฮะความฝันสูงสุดของพี่เน่ง

เน่งคิดว่าจะเอาทุนก้อนนี้ไปทำอะไรก่อนครับ

แล้วก็แบ่งเอาไปทำร้าน

มีร้านเล็กก็ไม่ต้องใหญ่โตหน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะ

เขารู้เขาก็ผ่านไปผ่านมาก็มาซื้อค่ะ

แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะ
คุณผู้ชมครับคนเรามีนิ้วมือสั้นยาวไม่เท่ากัน
ความยากดีมีจนก็ไม่เท่ากัน

เราอาจจะขยันกันจนสายตัวแทบขาด
แต่ก็ยังหาทางออกจากภาวะยากจนไม่ได้

ช่วงหน้ามาติดตามและเป็นกำลังใจ

เกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ

ชื่อเนรว่าอะไร
เราไปทำบุญเราก็อยากสมหวังอะไร
ก็เลยตอบไปว่าเนรสมหวัง